คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ
ขับรถกระบะฟอร์จูเนอร์มาค่ะ

แต่เคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นของคุณมนตรีศักดิ์พิบูลรัฐอายุสี่สิบเก้าปี

นายกตีเป็นนายกอบตชุมแสงที่วังจันทร์ระยองค่ะ

เพราะดีมากที่กระสุนปืนเนี่ยมันทะลุห้องนอนนะ
แต่ไม่มีใครเป็นอะไรรอดตายหวุดหวิด
เหตุการณ์เกิดสักประมาณตีสามครึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
นี่ชี้ให้นักข่าวของเราดูนะคะ
คุณมนตรีเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ตนเองกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวหลับอยู่ในบ้าน

เพราะมีเสียงปืนดังขึ้นมาก่อนหนึ่งนัด

มีตนเองนอนอยู่คนเดียวก็เลยพยายามหาจุดกำบังกระสุน
และใช้ปืนยิงตอบโต้ไปสองนัด
จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณห้านาทีเสียงปืนสงบลง
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ

ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็อาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมมในการก่อเหตุ
เพราะว่าตำรวจเขาไปเก็บหัวกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
ที่ตกอยู่ในพื้นที่บ้านได้นะคะ
แล้วก็รอยกระสุนปืนที่ผนังบ้านเนี่ยยี่สิบเก้านัด ยิงถล่มใช้คำนี้ไม่ผิดเลยค่ะ ยี่สิบเก้าครับ

คุณมนตรีบอกว่าสาเหตุในครั้งนี้เชื่อว่าเกิดจากการทำงานในอบต.ชุมแสง
กับใครมาก่อนแล้วก็ไม่ได้ทำธุรกิจอื่นใด
นอกจาก ทำสวนยางพารา แล้วก็สวนสับปะรดข้างล่าง นี้มัน รวมหมดเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจสุดเลยว่าเกิดจากการทำงานในอบต.

เพราะก่อนหน้านี้ คุณมนตรีบอกว่า
เคยตำหนิข้าราชการระดับสูงผู้อำนวยการ
ในสำนักงานอบตรายหนึ่งเกี่ยวกับการทำงาน
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
ต้องการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบข้อมูลดังกล่าว
เบื้องต้นตำรวจได้มีการตรวจสอบพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยไม่เห็นคนร้ายไง

ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีค่ะ